โอเคนี่นะฮะเป็นข่าวของคุณก๊อฟนะครับกับทางคุณขวัญ
นี่นะฮะหม่ำกินหมูกระทะหนูอร่อยใช่ไหมคุณพี่อะไรเนี่ย
คนเขาสงสารฉันนะเขาหาว่าฉันโดนรุมวันนี้
คือตอนนี้ก็มีคนไปหาว่าคุณก๊อฟไปเกาะกระแสคุณขวัญ

ผมว่ามันเป็นในส่วนตัวแล้วเขารู้จักกันตั้งแต่เด็ก
แล้วก็อาจจะแบบเอาความรักเป็นที่ตั้งไม่ได้มองถึงเรื่องงาน
เพราะว่าก๊อฟเขาก็จะมีโปรเจกต์ของเขาไปเรื่อย

แก้วนี่คือตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาล ครับผมฮะให้ยาคลายเครียด ครับผม เครียด อืม เขาจะมีรายการใหม่ของ ไปยืน ไปยืนงงหน้าโรงพยาบาล ไทยรัฐ

เอ่อเกาะกระแสน้องขวัญดังหรอกพี่หนุ่มผมว่านะ ก็คืออาจจะเป็นช่วงเวลาที่มาคบ อืมอืม
กันพอดีแล้วก็น้องขวัญเขาก็เปิดธุรกิจใหม่นู่นนี่นี่นั่นแล้วก็เริ่มสวยขึ้นดังไปเรื่อยๆ คนก็เลยคิดว่าเอ๊ะช่วงนี้น้องก๊อฟกำลังดาวแล้วอืม
มาเกาะหรือเปล่า ไม่อักษรชื่ออะไรนะพี่มา สดใส ไม่ยากหรอก
ลองดูไล่ไล่ดู ทำไมอะเป็นขนาดเป็นขนาดนั้นเลยเหรอจริงขนาดนั้นเหรอ เรื่องเยอะเรื่องเยอะ